ไม่รู้ว่าจะสงสารก่อนดีหรือจะขำก่อนดี

อย่างมั่นใจเลยสุดท้ายโดนถีบออกมา

คือที่ลุงหลุดหัวเราะหนูไปเนี่ย

มันใสแล้วโอ้จะเช็ดอะไรใสขนาดนี้
ไม่แล้วคือน้องทำไมไม่ไปตรงพรมแดงตรงนั้น

ไม่ใช่เห็นไหมตรงพรมแดงนั่นน่าจะเป็นประตูทางเข้า
แต่ของที่จะหยิบมันอยู่ทางนู้น

เห็นไหมว่าลุงเข้าใจว่าลุงก็โดนมาเหมือนกัน
หัวอกเดียวกันเลยเข้าใจเนี่ย

แรงที่โดนถีบน้องก็โดนถีบกลับมาเท่านั้นค่ะ

ดีนะกระจกไม่แตกแล้วก็ไม่ไปบาดน้องเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมนะคะไม่งั้นเราอาจจะเป็นเรื่องอื่นเลยนะคะ
คือปกติแล้วน้องผู้ชายเสื้อแดงเนี่ย
มาที่นี่เป็นประจำมาซื้อของเป็นประจำ
แต่ทีนี้คือวันนั้นเนี่ย
ร้านค้าเขาเพิ่งเอาช่างเนี่ย

น้องก็มาช่วยเจิมปั๊บเลยนะคะ

ขอโทษนะคะคือชาวเน็ตบอกว่า
ดูคลิปแล้วไม่รู้ว่าจะสงสารก่อน

คุณผู้ชมทีนี้งานนี้ไม่ต้องโทษใคร

ใช่เฮ้ยทำเป็นเล่นนะเคยมีคนประสบอุบัติเหตุ

คือชนปั๊บกระจกมันแตก
พอแตกปั๊บทิ่มซึกลงมา

ยังไงก็เอาสติ๊กเกอร์ไปติดในระดับสายตาหน่อย

นี่ไงจริงแล้วมันควรต้องติดสติ๊กเกอร์สีแดงสีขาวอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าทีนี้เราก็ถามไปแล้วว่าทำไมเจ้าของร้านเพิ่งติดกระจกแล้ว

ให้เห็นชัดเจนว่านี่มันเป็นกระจกนะเพราะมันใสมากเอาจริงนะ
คือเจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอติดเสร็จปุ๊บ
กำลังสั่งซื้อของ ไม่ทันได้เอามาติดอ๋อ

ใช่ค่ะ เออไม่ทัน ชั้นวางยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนั่นไง อ๋อเห็นไหมเห็นไหมอุปกรณ์
ทำกระจกยังวางอยู่เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ ยกเข้าไปเลย
มุมหนึ่งก็เป็นอุทาหรณ์ได้ด้วยนะคะข่าวนี้นะคะ

แต่ว่าเคราะห์ดีมากเลยกระจกไม่แตกนี่แหละ